ความเคลื่อนไหวการเมืองไทยวันนี้นะฮะคือช่วงนี้เนี่ย
ฝ่ายการเมืองนักการเมืองภาคการเมืองลงพื้นที่กันทียิบอะ
ใช่ค่ะ ใกล้เวลาเข้ามาทุกทีวันนี้บิ๊กป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ
รองนายมนตรีลงพื้นที่เช่นกันนะครับ วันนี้ลงพื้นที่ในฐานะรองนายกนะฮะ
ค่ะไม่ใช่หัวหน้าพักพลังประชารัฐ มีหน้าวันนี้แต่งตัวทางการ
อ่าไปนครปฐมแล้วก็ราชบุรีนะครับ ก่อนหน้านี้ก็เพิ่งมาราชบุรีนะ
ไปกินข้าวกับสสรัชบุรีนะครับ วันนี้บิ๊กป้อมมานะฮะ
ก็ไปติดตามโครงการประตูระบายน้ำคลองบางแก้วที่ตะมนต์บางกระเบา
อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม นี่ชาวบ้านก็มารอต้อนรับนะฮะ
ชูป้ายลุงป้อมเจ็ดร้อย ก็คือนโยบายที่ประกาศเอาไว้
ถ้าได้เป็นรัฐบาลได้เป็นนายกนี่นะ จะเพิ่ม วงเงินบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
เป็นเดือนละเจ็ดร้อย จากนั้นก็ไปไหว้องค์พระปฐมเจดีนะครับ
แล้วไปติดตามโครงการผลิตน้ำประปา ที่วัด บ้านหม้อตำบลคลองตาคต
อำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรี ราชบุรีนี่ต้องนึกถึงคุณปารินาไกรคุป
อดีตสสราชบุรีพรรคพลังประชารัฐ ตอนนี้ลงสสทำงานการเมืองไม่ได้แล้วนี่
มาถึงนี่เจอหัวหน้าป้อมนี่ฮะ ลุงป้อมถึงกับนี่เอามือลูบศีรษะเลย
ค่ะ ด้วยความเอ็นดู คุณปรินาก็นี่ฮะ นั่งนี่คุกเข่าไหว้เลย
คือทั้งไปทั้งกลับนะครับผู้สื่อข่าวบอก อ่ามาราชบุรีนี่นะครับท่านผู้ชมครับ
มีกลุ่มแม่บ้านในพื้นที่มารำพื้นบ้าน โชว์ให้พลเอกประวิตรและคณะ ได้รับชม
แล้วบิ๊กป้อมก็ออกไปร่ายรำด้วย อย่างไม่ขัดเขิน

นี่เห็นไหม จนจบเพลงอะ
นี่ไปกันหลายคนนะที่ลงไปรำด้วยกันใช่ไหมทีมงานบิ๊กป้อมก็ลงไปด้วย
ช่างภาพได้ภาพแล้วไม่สวย
พลเอก
ประวิทย์ได้พูดกับชาวบ้านในช่วงหนึ่งนะครับบอกว่าวันนี้ลงพื้นที่มา
มาพร้อมกับว่าที่ผู้สมัครสอสอรัชบุรีของพักพลังประชารัฐสี่คนนะครับ
ซึ่งรัฐบาลปัจจุบันที่พลังประชารัฐเป็นแกนนำเนี่ยมีรัฐมนตรีของพลังประชารัฐอยู่สิบคน
สามารถแก้ปัญหาตามที่ประชาชนต้องการได้หมด หวังว่าประชาชนจะเลือกเข้ามาจัดตั้งรัฐบาลอีก
พร้อมกับบอกนี่ผมนี่เป็นคนพูดไม่เก่งนะแต่แก้ปัญหาได้เร็ว ทั้งเรื่องน้ำและเรื่องที่ดิน
ต้องส่งเรื่องไปขออนุมัติจากบิ๊กตู่ก่อนหรือเปล่า
วันนั้นบิ๊กตู่ไปตรวจเรื่องของน้ำใช่ไหม
เขาบอกว่าถ้าไม่ส่งมาให้บิ๊กตู่อนุมัติมันก็จัดการไม่ได้หรอกใช่ไหม
ตกลงวันนี้ตรวจราชการในฐานะรองนายกนะ แต่ฝากเลือก ว่าที่สสพลังประชารัฐด้วย ค่ะ

ก็ไม่น่ามีอะไรมั้งเป็นการพูดไปใช่ไหม

คุณหญิงสุดารัฐยอมรับว่ากังวลเรื่องการแบ่งพื้นที่เขตเลือกตั้งนะฮะที่กกต ตอนนี้กำลังแบ่งพื้นที่แล้วก็ประกาศเขตเลือกตั้งออกมา ค่ะ
โดยบอกว่ากำลังปวดหัวเลยล่ะต้องต่อสู้กับผู้มีอำนาจที่จะแบ่งเขตให้บิดเบี้ยว
เพื่อความได้เปรียบทางการเมืองซึ่งเตรียมร้องกรกตหลายเขตด้วยกัน
เพราะบางจังหวัดไม่เพิ่มหรือลดเขตแต่ไปเปลี่ยนเขตโดยไม่มีเหตุผล
คุณหญิงสุดารัฐบอกว่านี่คือความสกปรกของการใช้อำนาจรัฐ
มาทำให้การเลือกตั้งไม่บริสุทธิ์ยุติธรรมตั้งแต่ก้าวแรก
นอกจากนี้ยังขอปฏิเสธข่าวลือเรื่องดิวลลับ
ที่จะให้นายอุตมะ กับนายสนทิรัฐเนี่ยไปอยู่พักพลังประชารัฐก่อน
แล้วหลังเลือกตั้งพักไทยสร้างไทยจะไปร่วมรัฐบาลด้วย
เพราะก่อนหน้านี้มีข่าวว่าไทยสร้างไทยกับสร้างอนาคตไทยเนี่ย

แล้วอยู่คุณอุตมะคุณสนทิรัฐนี่ฮะ
ก็ย้ายกลับไปอยู่พลังประชารัฐ บอกจะเป็นดิวลลับหรือเปล่า ใช่
คุณหญิงสุดารัฐบอกไม่ใช่นะฮะ บอกว่าจะไม่มีวันเกิดขึ้นอย่างแน่นอน
หลังจากที่ได้แถลงร่วมกับคุณอุตมะคุณสนทิรัฐไปแล้วเนี่ย
ไม่ได้คุยกันอีกเลยเพราะความเห็นไม่สอดคล้องกัน
ถึงไม่สามารถรวมพักกันได้
ซึ่งท้ายที่สุดนะคะ จุดที่เราย้ำมากที่สุดก็คือว่าต้องไม่เอาเผด็จการนะคะ
มันก็พิสูจน์ชัดแล้วดิฉันคงไม่ต้องพูด
ดิวต่างๆที่มาบอกว่าจะมีดิวนู่นดิวนี่นะคะไม่มี
ก็เรียกว่าไม่ทราบว่าใครฝันไป
อย่างไรก็ตามนะครับทางคุณวัชระกันนิการองเลขาธิการพรรคสร้างอนาคตไทย
ก็ออกมาถามกลับทันทีบอกใครกันแน่ที่ไม่จริงใจในการเจรจารวมพัก
ทำไมไม่เอาความจริงมาพูด เพราะเท่าที่ติดตามคุณอุตมะคุณสนธิรัตน์มาตลอดเนี่ย
ก็เห็นว่าทั้งคู่ใช้ความพยายามและความอดทนเป็นอย่างมาก
ในการเจรจากับทางไทยสร้างไทยยอมถอยแทบจะทุกประเด็นแล้ว
แต่มีเงื่อนไขใหม่เกิดขึ้นตลอดเวลา วันนี้ก็เลยกลายเป็นภาพที่รวมกันไม่ได้